ไปดูอันนี้ก็เป็นปัญหาเป็นภัยสังคมเช่นเดียวกันนะคะ
คนร้ายเป็นชายชะกันค่ะคุณผู้ชม
ไปก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์รถขนเงินได้เงินไปกว่าเจ็ดล้านบาทนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยตำรวจตามจับกลุ่มมาได้แล้วหนึ่งคนเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นภาพขณะที่สองคนร้ายเข้าไปก่อเหตุนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
คนร้ายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาที่บริเวณหน้าห้าง
จากนั้นก็ควักปืนออกมามายิงข่มขู่
คือใช้เวลาเพียงสิบวินาทีเท่านั้นนะคะ
ล่าสุดตำรวจตามจับกลุ่มตัวมาได้แล้วหนึ่งคนก็คือ
นายจีรายุทธ์สวนมิหรือว่าแบงค์อายุยี่สิบปี
เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นลูกจ้างร้านคาแคร์นะคะ
โดยตามไปจับกลุ่มตัวได้บริเวณริมถนนเพชรเกษมย่านหลักสอง
จากนั้นนำตัวมาสอบสวนที่สพนค้างพลู
โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คือพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ท่านเดินทางลงพื้นที่มาสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะคะ
นายกอล์ฟอายุยี่สิบเจ็ดปีก๊อฟเนี่ยชื่อจริงก็คือ
ทักดันัยเหนียวรั้งใจ
แบงค์บอกว่าตนเองเป็นคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
แล้วก็เป็นคนชักปืนออกมายิงขู่นะคะ
แล้วสุดท้ายเอาเงินจากพนักงานไป
เอาไปได้นะคุณผู้ชมจากนั้นก็นำเงิน
แบ่งกันที่ห้องเช่าที่นายกอล์ฟเนี่ยเช่าไว้ ซึ่ง ตนก็ไม่รู้ว่านายกอล์ฟเนี่ยตอนนี้หลบหนีไปไหนนะฮะเพราะว่าหลังจากที่แบ่งเงินกันเสร็จปุ๊บ
บอกว่า ห้าพัน บาทใช้สำหรับหลบหนี
แล้วถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเรื่องมันเงียบเนี่ยเดี๋ยวกลับมาใหม่

ซึ่งตอนนี้แบงค์ถูกตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว
บอกว่าก็หลังจากที่แบ่งเงินมา
ทีนี้ไปตรวจสอบนะคุณผู้ชม
โอ้โห ถามว่าทำไมถึงกล้าทำ
แบงค์บอกว่าก็ยอมรับนะว่าเมื่อปี สองพันห้า
เคยร่วมกันจี้รถขนเงินของบริษัทนี้แหละค่ะ
ได้เงินสดไปกว่าหกล้านบาทในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
ครั้งนั้นก็ยังไม่ถูกจับกลุ่ม
ย่ามใจก็เลยชวนกันชักชวนกันมาก่อเหตุอีกครั้ง
ซึ่งที่ตัวเองมาจี้ชิงทรัพย์ไป
เพราะฉะนั้นก็จะรู้เรื่องของข้อมูลภายในเป็นอย่างดีนะ
จากนั้นตำรวจค่ะหลังจากที่สอบปากคำเสร็จสิ้นปุ๊บ
ไปตรวจค้นห้องเช่าที่นำเงินของกลางไปซุกซ่อนเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะ
ก่อนที่จะนำตัวขึ้นรถเนี่ยคุณผู้ชม แม่ของแบงค์ค่ะ แม่ใช่ไหม
แม่ของหนึ่งในสองคนร้ายเนี่ยนะคะ เข้าไปกอดลูกแบบนี้ค่ะ
หัวอกคนเป็นแม่เนี่ยนะคะ แล้วก็แม่เนี่ยบอกนายแบงค์บอกว่า
ให้ยอมรับสารภาพเถอะลูก นายแบงค์ก็ร่ำไห้แบบนี้นะคะ
เองก็ขอโทษขอโพยคนเป็นแม่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
อืมเนี่ยค่ะหลังจากที่ตำรวจพาตัวในแบงค์เนี่ย

ภายในซอยเรียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้สี่ทับหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็ไปพบกระเป๋าสะพายสีดำสองใบไปตรวจสอบภายในเนี่ยมีเงินสด
ซุกซ่อนอยู่สักประมาณนับแล้วก็ได้สามล้านหกแสนบาท
แต่ไม่พบอาวุธปืนที่ทั้งสองคนใช้ก่อเหตุค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะ
ก็เลยสั่งให้ชุดสืบสวนไปค้นหาอาวุธปืนให้พบให้เร็วที่สุด
เนื่องจากเกรงว่าคนร้ายที่ยังคงหลบหนีอาจจะคิดต่อสู้กับตำรวจ
โดยใช้อาวุธปืนยิงตอบโต้ก็เป็นไปได้
จึงกำชับให้ดำเนินการด้วยความระมัดระวังนะคะส่วนเนี่ย
คุณผู้ชมอีกคนหนึ่งที่ยังคงหลบหนีนะคะนายกอล์ฟ
ก็คือนายทักดันัยยังคงหลบหนีอยู่
รูปประพันธ์สันธารก็เมื่อสักครู่เป็นอดีตพนักงานบริษัทขนเงินดังกล่าว
มีลักษณะคือชอบสะพายกระเป๋าไว้ด้านข้างลำตัว
กางเกงขาสามส่วนรองเท้าแตะถ้าเกิดว่าใครเห็นรูปภัณฑ์สันธารแบบนี้เนี่ย
ช่วยแจ้งตำรวจหน่อยนะคะตำรวจเขามีรางวัลสำหรับผู้แจ้งเบาะแสให้ด้วย
ห้าหมื่นบาทแล้วก็สามารถโทรไปติดต่อได้นะคะ
ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด เก้า สอง สี่ ห้า สาม ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด เก้า สอง สี่ ห้า สาม
โทรไปแจ้งเบาะแสได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่วนนายแบงค์คนที่ตำรวจตามจับกุมมาได้เนี่ยนะคะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาคือร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยมีและใช้อาวุธ ร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพกพาอาวุธปืนและยิงปืนโดยใช่เหตุ
ก่อนที่จะส่งตัวให้พนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ค่ะ